จะชวนน้องมิ้นกับคุณผู้ชมดูข่าวนี้ก่อน
ระหว่างความห้าวกับความบ้าบิน
ห้าวเพราะว่ารถมันจอดติดไฟแดง อ่า
ห้าวก็คืออยู่บนรถบัส

คราวนี้พอไฟเขียวล่ะครับออกตัวกันไปนะ พี่รายเดอร์ไม่ยอม
ขี่ตามไปเลยตามไปเลยจะเอาเรื่องให้ได้ลองดูครับ

ก่อนจะเล่าข่าวนะก่อนจะไปชมข่าวเมื่อกี้น้องมิ้นคุยกับทีมงานหลังไมค์ ค่ะ
ถ้าน้องมิ้นเป็นแฟนของพี่ขี่มอเตอร์ไซค์น้องมิ้นทำไง
พี่ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูขี่กลับบ้านก่อน
พาจะไปตายซะอย่างนั้น
เมื่อกี้ไม่ได้คุยแบบนี้นี่หว่า
ไม่ใช่คือดิฉันเห็นใจแฟนสาวคนซ้อน
คือมิ้นเห็นใจเขาเพราะว่า คุณคือคุณไม่ได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองคนเดียวนะ
คุณมีแฟนสาวซ้อนมาด้วยอะแล้วคุณเล่นไปท้าทายคนที่เห็นว่ามีปืนอะ
บอกลงดิลงดิลงมาดิยิงดิแบบนี้
คุณถามแฟนหรือยังว่าแฟนอยากให้เขาลงมายิงไหม
เมื่อกี้หลังไมค์ไม่ได้ตอบแบบนี้ ตอบอีกแบบนึง
แต่ว่าไม่อยากให้แฟนเนี่ยไปขี่รถตามแหละนะ
เอามาดูรายเดอร์คนนี้ที่ผมบอกไงบ้าบินจริง
ซิ่งมอเตอร์ไซค์ตามรถบัสบนรถบัสมีนักเรียนอยู่หลายคนฮะ
เขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตามตะโกนท้าให้กลุ่มนักเรียนลงมา
แล้วส่วนนักเรียนก็ชูนิ้วกลางยั่ว
เขาก็บอกยิงดิยิงดิยิงดินี่ขี่ตามไปแบบนี้
แฟนสาวก็พยายามห้ามนะ ห้ามสุดตัวจริง
คือไม่เอานี่นี่เดี๋ยวคุณผู้ชม
บอกยิงดียิงดีซ้ำเนี่ยปรากฏพูดพูดอยู่คนเดียวเลยอะ
นี่แหละฮะสาเหตุที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ไปแบบนี้
เพราะว่ากลุ่มนักเรียนที่อยู่บนรถบัสชูนิ้วกลางให้เขาก่อน
แล้วมีการชักปืนด้วยนะอ๋อมันตรงนี้ด้วย
เฮ้ยนักเรียนเอาปืนมาจากไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
หนึ่งเอามาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกว่า

เริ่มไปโรงเรียนกันมันก็จะห้าวหน่อย
ฝากหน่อยนะครับผมวิ่งงานส่งอาหารอยู่
แล้วมาจอดติดไฟแดงตอนจอดติดไฟแดงก็ไม่ได้อะไร
พอไฟเขียวก็ชูนิ้วกลางให้ผมอะไรกันครับเนี่ย
แถมบนรถโรงเรียนพกปืนได้ด้วยเหรอเออ
ผมละงงหมายถึงเขานะ
และผมนัทพงศ์ก็งงเหมือนกัน

ตั้งใจเรียนผมไม่ได้พาดพิงถึงโรงเรียน

ปืนควักมาต้องยิง
นี่เขาบอกแบบนี้ ปืน ปากกานี่ ปืน ปากกา

ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีเหมือนกันตัวเองนั่นแหละที่จะตาย
พี่รายเดอร์ต้องต้องห่วงตัวเองก่อนนะคะ
เพราะพี่ไม่มีปืนไงแต่พี่ไปไล่ตามเขาแล้วท้ายเขาลงมายิง
พี่ยังไปบอกเขาด้วยว่าปืนคว้าออกมาแล้วต้องยิง
คือมันก็ไม่ถูกทั้งคู่เอาตรงเลย
ถึงบอกพี่เขาบ้าบินใช้ได้เลย
เป็นนัทพงศ์ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนฮะ
ไม่สู้คนถ้าสู้คนไม่ได้มานั่งอ่านข่าวกับคุณอรัชพรแบบนี้แน่นอน

จริงถ้าอะไรที่มันแบบอย่าไปแลกเอาอย่างนี้ดีกว่าเนอะ
อย่าไปแลกเลยนะคะเพราะเหตุ